ถึงช่วงเวลาแห่งการรอคอยเพราะเรากำลังจะได้ชิมเมนูก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดกันทั้งสามชามจากร้านทองหล่อโภชนากันแล้ว
รสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างคุณน็อตจัดให้ทีสิคะ
ตอนนี้ก็พร้อมนะครับที่จะชิมสามเมนูสามสไตล์ของร้านทองหล่อโภชนานะครับผม
เริ่มจากเนื้อก่อนแล้วเนอะ อันนี้คือเมนูที่แบบ ว่า ต้น ตำรับเลยนะ ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นนะฮะจ้ะ อัน นี้ยังไม่ ปรุง ไม่ต้องปรุงลองดู

น้ำซุปนี่หวานหอมเนอะ พอดีแล้วไม่เหม็นคาว พอดีไหม อ่า
ไม่มีกลิ่นคาวเลย จุดที่ว่าอยู่ได้ก็อย่างนี้

เออนี่เนื้อเนื้ออันนี้เนื้อเนื้อตุ๋นนะเนื้อตุ๋น
นุ่ม มีความกรุบกรอบของเอ็นอยู่ด้วย
เป็นเนื้อสามชั้นไง ก็ต้องใช้สามชั้นจะติดมันหน่อยนึง ก็ทดลองนะม้ามอะไรอย่างเงี้ยนะม้ามอย่างชิ้นม้ามนะม้ามก็อร่อยชิ้นดำๆนะเนี่ยเนี่ยดำๆอ่า นั่นละม้ามเนี่ยลองดู อืม อืมอืม นี่เหรอ มา ม้ามนี่มันก็จะ
ความหอมอยู่ในตัวอยู่แล้ว ใช่ มีกลิ่นพิเศษของเขาคล้ายๆตับอย่างนี้ชามเท่าไหร่ในก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก็เริ่มต้นก็ห้าสิบ ใช่ ห้าสิบบาท แล้วเครื่อง
แบบนี้ครบแบบนี้เลย ก็ทุกอย่างก็คือต้องครบไง อ่าอะเป็ด อะเป็ดหรือไก่ก่อน เป็ดอะเป็ดใกล้ตัวสุด เป็ด
ไก่นี่คล้ายคล้ายกัน

ใช่น้ำซุปตัวเดียวกันที่ทำน่องไก่ก็คือตุ๋นขึ้นมาคือให้เป็นส่วนเพิ่มไงเมนูเพิ่มอย่างนี้ลูกค้า จะได้หลากหลายหน่อยนะ
แต่ตอนนี้เราไม่ต้องหั่นเนื้อเราใช้เป็นน่องอย่างนี้เลย อืม
ไม่ต้องปรุงเหมือนกันนะน้ำซุป อ่านี่ ไม่ต้องปรุง
มันก็จะไปอีกรสชาติเป็นกลิ่นเป็ดใช่ไหมมันก็ มันก็จะหอมหอมเนอะ
อ่า เนื้อ เป็ดใช่ มันหอมเครื่อง เทศมันก็มีความหวานของน้ำซุปอยู่แล้วในตัว
น้ำซุปมันก็นี่แหละก็คือเนี่ยเนื้อเป็ดลองลองเนื้อเป็ดดู
ว่าเป็ดเนี้ยลองกินแล้วก็เราก็ไปเปรียบเทียบดูว่าเนี้ย อ่า เออมันนุ่มเนอะ
แล้วไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นสาบ นุ่มเลยไม่มีกลิ่น
นี่แหละที่เราต้องใช้เป็ดเชอรี่ตลอด นี่คือเหตุผลใช่ไหมอย่างนี้ทำเท่าไหร่
ต้นทุนสูงก็ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทคือที่ร้านเริ่มต้นห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อจะเป็นเป็ดหรือว่าเป็นไก่ ก็น่องไก่ก็ถึงสองน่อง
น่องไก่เราก็ให้อย่าง เต็มที่ ก็อิ่มเลยนะ ใช่
มาลองเนื้อเนอะเนื้อนะ อืม คือมันมันนุ่มมันมันเปื่อยไปเลยอะ
ต้องให้คือไม่ต้องมามาสับไงคือเรายกมาอย่างนี้
แล้วเราพร้อมที่จะคีบกินได้ถ้าไปสับมันจะเละ
ถ้าเราไม่ตุ๋นให้เข้าเนื้ออย่างนี้มันก็จะไม่อร่อย จริง
เพราะนี่รสชาติของตุ๋นมันซึมแทรกเข้าไปในเนื้อไก่หมดเลย
มันก็จะต้องนุ่ม เยี่ยมเลยแม่ เมนูทางร้านนอกจากสามเมนูนี้มีอะไรให้รับประทานอีก
ก็มีข้าวมันไก่ข้าวไก่ทอด นี่ก็เราเสริมแล้วก็ยังมีข้าวแกง ข้าวไก่ทอด
ก็คือมาทองหล่อโภชนาเนี่ยได้ทานครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวมีครบ
ใครอยู่แถวทองหล่อหรือแวะเวียนมาแถวนี้ก็แวะมาลองทานได้นะร้านตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ย
ถ้าเอาจากมาจากสุขุมวิทก็จะเลี้ยวเข้าสุขุมวิทห้าสิบห้า ตรงมาเลยซ้ายมือนะคะ อ่าอยู่ระหว่างซอยสิบเจ็ดกับสิบเก้า อืม อืม
หากันง่ายง่าย หาง่ายก็เอาจุดสอนอนครบาลทองหล่อ แล้วมองข้ามมาหน่อยเยื้อง ตรงข้าม
ชื่อร้านทองหล่อโภชนา เน้นเน้น ชื่อร้านหน่อย เด่นชัดเจนอ่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคุณแม่ครับขอบคุณ ครับค่ะ สวัสดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแค่สามชามยังไม่สะใจเฮียน็อตเขาหรอกค่ะ เฮียเลยขอ on tour ต่อไปบนถนนเส้นทองหล่อแห่งนี้
เพื่อเดินทางไปค้นหาเมนูเส้นสัญชาติญี่ปุ่นกันบ้าง
แต่จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลย
เราออนทัวร์ย่านทองหล่อกันต่อที่ร้านต่อไปนะครับ
ร้านนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทานราเมงครับผม

พาคุณผู้ชมไปทานลาเมงมาหลากหลายเมืองมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคิวชูโตเกียวหรือว่าซัปโปโลครับ
แต่ครั้งนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทานราเมงของเมืองเซ็นไดครับผม
อ่าเมืองเซ็นไดราเมงจะมีรสชาติและหน้าตาแตกต่างกับเมืองอื่นอย่างไรนะครับ
อย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
มาเรียนดูเรื่องเมนูเส้นพื้นเมืองของเซ็นไดกันทั้งที
เราเลยมีความรู้ดีเกี่ยวกับเมืองนี้มาฝากกันด้วยล่ะค่ะ
โดยเซ็นไดนั้นเป็นเมืองเอกของจังหวัดมิยางิ
ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่น
และสภาพภูมิอากาศในฤดูหนาวจะหนาวที่สุดในช่วงเดือนมกราคม
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ

ต่างมีวิธีการเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย
อย่างเช่นการรับประทานราเมนร้อนที่มีรสชาติเผ็ดร้อนช่วยให้คลายหนาวได้ค่ะ
ซึ่งราเมนรสชาติเผ็ดร้อนนี้ได้จากคารามิโซหรือเต้าเจียวหมักผสมกับพริกญี่ปุ่น
ซึ่งระดับความเผ็ดของแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
เพราะเหตุนี้จึงเป็นที่มาของคารามิโซะราเมน เมนูเส้นขึ้นชื่อประจำเมืองเซนไดนั่นเองค่ะ いらっしゃいませ、どうぞ。

มันคืออะไรครับราเมงเซ็นไดมันแตกต่างจากราเมงโซนอื่นของญี่ปุ่นยังไงครับ
แตกต่างตรงที่ว่าของเราเป็นราเมนเผ็ดค่ะ
ซุปนี่ต้องร้อนมากแล้วก็เผ็ดด้วย

คือจะทำให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย

เหนือจากความเผ็ดแล้วสิ่งอื่นที่แตกต่างจากราเมงของภูมิภาคอื่นมีไหมครับ?
ค่ะ มีของเราเป็นหมูหนาแล้วก็ซุปเข้มข้นค่ะ
หมูหนาซุปเข้มข้น
ซุปมิโซเข้มข้นมิโซของเซ็นไดก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

อยากจะเห็นภาพแล้วว่าจะเป็นยังไงรสชาติหน้าตาเป็นยังไง

ทำสดมาจากเซ็นไดเลยค่ะ ใช่ค่ะ สูตรมาจากเซนไดเลยเหรอ คน
ปุ่นแท้เปล่า คงต้องรบกวนพี่ดาหน่อยนะ ใช่ค่ะ ค่ะ

ค่ะเชิญคุณคิมุระนะคะ เชิญ คิมุระนะครับผม
กิมุระค่ะ ครับ เอาละครับ
เข้ามาในครัวนะครับผมพี่ดาครับแนะนำ

เชฟหน่อยครับ สวัสดีค่ะ เชฟชื่อคุณคิมุระนะคะ มาจากเมืองเซนได ค่ะ สวัสดีครับคุณคิมุระครับ มาจากเมืองเซนไดเลย พูดไทยได้ไหม ฟังไทยได้ไหม ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะฮะต้องรบกวนพี่ดาหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
เรามีมิโซะกี่อันเนี่ยอันไหนมิโซะบ้าง อ๋อมิโซะมีแบบไม่เผ็ดนะคะ อ่าที่นี่ธรรมดาอ่ามิโซะซุปมิโซะ มิโซะธรรมดา มิโซะธรรมดาจะใช้ในการทำซุปค่ะ อ่ามิโซะอันนี้อะไร

เนี่ย พริกแล้วก็กระเทียม กระเทียม พริกกระเทียม น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็มิโซะ
ที่เอาเข้ามานะก็เป็นอย่างนี้ลักษณะเหมือนพริกเผา
คล้ายกันคล้ายกับไอ้พริกเผาของเกาหลีเหมือนกันคล้ายคล้าย

อร่อยครับ ชอบอันไหนที่สุด เออชอบแบบที่นี่เส้นได้ อ่าเป็นไงฟังรู้เรื่องนี่หว่า อันนี้อันนี้อะไร

นาที ยี่สิบนาที สามชั่วโมงยี่สิบนาทีเป๊ะๆเลยเหรอ โอ้ ค่ะ

เครื่องปรุงอะไรบ้าง ญี่ปุ่นโชยุ โชยุญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมิริน.

ของเซนได
ทุกวัยได้มาเป็นนักเล่าเส้นกับกิจกรรมมือใหม่หัดเล่าเส้น เพียงแค่คุณถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำร้านและเมนูเส้นที่ชื่นชอบความยาวไม่เกิน สาม นาที โดยใน
คลิปต้องมีประโยคถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่อง แล้วโพสต์ลงหน้า Facebook ของคุณ พร้อมแท็กเล่าเส้นเป็นเรื่องและ
จากห้องอาหารสกาลินีโรงแรมฮิลตันสุขุมวิท
สนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
และประกาศผลในวันพุธที่ สอง พฤศจิกายนบนหน้าแฟนเพจ
หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่อง
เล่นใหญ่จัดมาเต็มได้เลยนะคะ